มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะหนุ่มสาวคู่นี้
แหมเพิ่งคบกันได้ไม่นานไม่กี่เดือนเองคุณขับรถมาแล้วก็แหกด่าน
ข้ามจังหวัดเลยนะคะมันจะมีอะไรคะถ้าแหกด่านมันต้องมีอะไรผิดปกติ
ต้องมียาเสพติดมีสิ่งผิดกฎหมาย

ร้อยกว่าเมตรแล้วคุณผู้ชมเมื่อสภาพเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นล้อใช่ไหม
ค่ะ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพยายามยิงสกัดแล้วต้องใช้ตำรวจสองพื้นที่เนี่ย
ประสานกันเลยนะคือแหกด่านข้ามจังหวัดเลยอะ นี่ คุณ นี่คือไม่เหลือแล้วนะ
คือไม่เหลือ แล้วคุณรู้ไหมว่าความรักครั้งนี้นะคะ ไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะ
เห็นเลยว่ารักกันลึกซึ้งเพราะ ฝ่ายหนุ่มนั้นทิ้งสาวเจ้าไว้ตรงนั้นแล้วหนีไปเลยจ้ะ เออ
ให้มันได้อย่างนี้สิ เออรถกระบะแรนเจอร์สีขาวคนนี้อย่างที่เห็นล้อหลังด้านขวาเนี่ย
แตกยับเยินไม่เหลือล้อดีกว่าถูกยิงสกัดเอาไว้ได้ค่ะเพราะว่า
เนี่ยเป็นคู่รักที่พยายามซิ่งแหกด่านตรวจค่ะที่ถนนมิตรภาพนะคะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
หนีข้ามจังหวัดเลยนะคุณสักช่วงประมาณเมื่อคืนนี้แหละตอนห้าทุ่มที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสภเมืองหนองคายเนี่ยเขาผนึกกำลังกันเลย
วอกันเลยทีเดียวกับสพเมืองอุดรธานี
จับกลุ่มตัวสุดท้ายจับได้
ได้ผู้หญิงกันล่ะค่ะชื่อนางสาวซ่อนกลิ่นพิทักษ์
อายุยี่สิบเก้าปีเขานั่งอยู่ในรถกระบะ
พอไปตรวจค้นก็ไปเจอยาบ้าหนึ่งร้อยสิบสามเม็ดและมีอุปกรณ์การเสพ
แฟนนุ่มเหรอจ๊ะอย่างที่บอกไม่อยู่รอค่ะไปแล้วค่ะ
ชื่อนายวงศกรยาวะมาศหรือนายแหล่อายุสามสิบปี
นะในแหล่เอาปืนมายิงขึ้นฟ้านะคะ
เพื่อเปิดทางที่จะหนีแล้วหายเข้าไปในความมืด
ตัวแฟนสาวนางสาวซ่อนกลิ่นรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่า
หกด่านลมหนีมาจริงมียาบ้าเลยกลัวถูกจับ
เอาจริงยอมรับเคยโดนจับข้อหายาเสพติดมาแล้ว
แล้วติดคุกมาด้วยที่เรือนจำจังหวัดสกลนคร
ปีสิบเดือนพ้นโทษมาปีที่แล้วเอง
แล้วมารู้จักกับแฟนหนุ่มคนนี้นะคะก็คือนายวงศกร
นายวงศกรก็เคยติดคุกมาก่อนในข้อหายาบ้า
แล้วคบกันได้สักประมาณเนี่ยสองเดือนเองค่ะแหน
แฟนนุ่มเองเพิ่งพ้นโทษมาปีนี้หมาดเลยนะ
บกันสองเดือนสุดท้ายโดนจับอีกแล้ว
ฟังเสียงผู้หญิงหน่อยค่ะ แฟนคนนี้เราคบมานานยัง ก็ ยังไม่นานหรอกค่ะเดือนสองเดือน รู้จักเขาได้ไง ฮะรู้จักเขาได้ไง เขียนจดหมายค่ะ เขียนจดหมายเขียนจดหมายจากไหน
เราเขียนจดหมายจากเรือนจำ แต่ก่อนเราเคยติดคุกเหรอ แล้วแฟนเราล่ะเล่ เออน่ะเคยติดคุกมาแล้วทั้งคู่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าไม่รู้ชอบเรือนจำหรือเปล่านะเลยโดนอีกเนี่ยอะ
ทีนี้เจ้าของร้านอาหารแถวนั้นน่ะคือว่าคุณแอมเป็นคนเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าแบบนี้อุ้ยตอนนั้นเนี่ยพี่ได้ยินเสียงเบรกรถมันดังลั่นเลย
และที่สำคัญได้ยินเสียงปืนดังห้าถึงหกนัด
วิ่งหนีตายค่ะเข้าไปหลบในร้านกลัวโดนลูกหลง
แล้วเขาบอกว่าลูกชายของคุณแอ๋มเห็นคนขับรถเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุ
เปิดประตูวิ่งหนีเข้าป่าลองฟังเสียงคุณแอ๋มค่ะ
ทำบัญชีอยู่ในร้านนะคะ ใช่ค่ะขายอาหารเนี่ย เปิดร้านขายของ แล้วเราได้ยินเสียงอะไรยังไงครับ ได้ยินเสียงรถเบรกเอียดแล้วก็ปั้งแล้วเสร็จแล้วก็ได้ยินแต่เสียงปืนดังปังปังปังแล้วเราก็เลยวิ่งเข้าร้านก่อนกลัวกลัวเขายิงสวนกลับขึ้นมาใช่ค่ะ ประมาณห้าหกนัดเนี่ยค่ะ ได้ยินทั้งหมดกี่นัดครับ
แล้วเห็นอะไรมีการเคลื่อนไหวยังไงไหม
ไม่ค่ะไม่ แต่ลูกชายนะเห็นผู้ชายนะวิ่งลงรถ กระโดดข้ามไปทางนู้นเลย
คุณผู้ชมคะทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวนะคะ
แฟนสาวนางสาวซ่อนกลิ่นไปโรงพักแจ้งข้อหานะคะ
เกี่ยวกับยาเสพติดไว้ก่อนเลยเรื่องของยาบ้านี่แหละค่ะผิดกฎหมาย
ส่วนแฟนหนุ่มที่หนีไปเนี่ยนายวงศกรตอนนี้อนุเอ่อมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ